ดิฉันจิราพรสินทุไพร

ประเด็นที่ที่ฉันจะอภิปรายในวันนี้
คือเรื่องคดีเหมืองทองอัครา
ซึ่งเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจ
และเคลือบแคลงสงสัย

พรรคเพื่อไทยได้นำเรื่องนี้มา
เปิดเผยในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้อย่างน้อยสามครั้งค่ะ ครั้งแรกโดยท่านสสสุทินคลังแสงประธานวิปพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ครั้งที่สองโดยสสนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
และปัจจุบันเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
ปรากฏว่าแม้มีการอภิปรายถึงสามครั้งสามครา
แต่ทุกครั้งที่พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นมาตอบคำถามค่ะ
ท่านตอบไม่เคยตรงคำถามและยังมีการปกปิดเป็นความลับ
ทำให้ยิ่งสลับซับซ้อน กลายเป็นคดีระหว่างประเทศที่ดำมืดค่ะ
มีแนวโน้มที่จะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศไทย
ทำให้วันนี้ค่ะดิฉันต้องมาลุกอภิปรายเป็นครั้งที่สี่
เรื่องในการอภิปรายตามมาตราหนึ่งห้าสองในวันนี้ค่ะ
ฉันจะสักถามทุกประเด็นที่ประชาชนอยากรู้
และขอให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะผู้รับผิดชอบและเกี่ยวข้องโดยตรง
ที่ได้ลั่นวาจาว่าพร้อมตอบทุกคำถามได้มาตอบคำถามด้วยตัวเอง
ไม่ต้องไปมอบใครมาถามมาตอบแทนค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะดิฉันได้ฟังท่านนายกตอบคำถาม
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรทำให้ดิฉันเพิ่งทราบว่า
พลเอกประยุทธ์นอกจากจะหลงในอำนาจแล้ว

กล้าที่จะเอาตัวเองไปเปรียบกับพระรามในวรรณคดีไทย
ซึ่งดิฉันคิดว่าพลเอกประยุทธ์ก็คงจะเชื่ออย่างนั้นจริงค่ะ
เพราะว่าพระรามมีลูกสมุนเป็นลิงค่ะ

สถานการณ์อาจจะคล้ายกับที่พลเอกประยุทธ์เผชิญอยู่
จึงเอาตัวเองไปเปรียบเทียบแบบนั้น

ถูกเลื่อนการออกคำชี้ขาดอย่างน้อย

เดิมมีกำหนดออกคำชี้ขาดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน
แต่กลับถูกเลื่อนไปอีก
ครั้งนี้เป็นการเลื่อนแบบไม่มีกำหนดค่ะ
สรุปว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมา
มีการเลื่อนออกคำชี้ขาดไม่ต่ำกว่าสี่ครั้ง
ดังนั้นคำถามแรกที่ที่ฉันจะขอถาม
ท่านประธานไปยังผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็คือการเลื่อนในแต่ละครั้ง

เลื่อนไปแล้วใครได้ประโยชน์หรือใครเสียประโยชน์
เพราะมีข้อสังเกตว่าทุกครั้งที่มีการเลื่อนอ่านคำชี้ขาด

ประเทศไทยก็จะทยอยคืนสิทธิ์ในการทำเหมือง
เพิ่มพื้นที่สำรวจแร่ทองคำ
และให้สิทธิ์อื่นเกือบทุกครั้ง

รัฐบาลไทยไม่เคยรายงานและชี้แจง

ผู้เป็นเจ้าของแผ่นดินผืนนี้เลยว่า
และเรียกร้องค่าเสียหายรวมเป็นจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่
ดิฉันจึงต้องไปเทียบเคียงกับกรณีเหมืองทองอัคระเหมืองทองของประเทศเวเนซุเอลาค่ะ
ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันก็ประเมินได้ว่า
ถ้าแพ้คดีประเทศไทยต้องจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชาออกมาชี้แจงว่า
ตัวเลขดังกล่าวเป็นเพียงการคาดการณ์ไปเอง
ดิฉันก็จะถามกลับค่ะว่าถ้าบอกเป็นการคาดเดาไปเอง
แล้วทำไมพลเอกประยุทธ์จึงไม่กล้าบอกความจริงกับประชาชนว่า
หรือที่ไม่ยอมเปิดปากพูดเพราะรู้ว่าจริงแล้ว
ค่าเสียหายมันมากมายมหาศาลกว่าที่ที่ฉันได้อภิปรายเอาไว้
ท่านประธานที่เคารพค่ะ ที่ดิฉันถามไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลื่อนออกคำชี้ขาด
หรือเรื่องการฟ้องร้องนั้นอย่ามาอ้างว่าตอบไม่ได้
เพราะเป็นความลับที่อนุญาโตตุลาการไม่ให้เปิดเผย
ที่แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ประเทศออสเตรเลียเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้า
บอกว่า อนุญาโตตุลาการมีคำสั่งให้กระบวนการพิจารณาเป็นความลับ
แต่การเปิดเผยนั้นเป็นไปตามการทำหน้าที่ตามกฎหมาย
ท่านประธานที่เคารพค่ะแสดงว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นการทำหน้าที่ตามกฎหมาย
ก็ให้สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ค่ะ
มีหน้าที่ต้องรายงานผู้ลงทุนซึ่งตั้งแต่เรื่องเข้าสู่ชั้นอนุญาโตตุลาการค่ะ
นี่ขนาดเป็นบริษัทเอกชนนะคะเขายังทำหน้าที่รายงานให้ผู้มีส่วนได้เสียได้ทราบ
แต่สำหรับประเทศไทยประชาชนทั้งประเทศที่เป็นผู้ที่ไม่มีส่วนได้มีแต่ส่วนเสียจากคดีนี้ค่ะ
เขาอยากทราบแต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะปกปิดเป็นความลับมาโดยตลอด
ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ จะมาบ่ายเบี่ยงไม่ตอบคำถามไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ามีข้อยกเว้นระบุให้สามารถทำได้
นอกจากนี้ค่ะการที่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
มีคำสั่งให้กระบวนการพิจารณาความลับ
เป็นความลับเนี่ยค่ะคำว่ากระบวนการพิจารณา
หมายถึงระหว่างการไต่สวนการสืบพยานหลักฐาน
ซึ่งเป็นกระบวนการก่อนออกคำชี้ขาดค่ะ

ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ตอนนี้อนุญาโตตุลาการพร้อมอ่านคำชี้ขาดแล้วค่ะ
แต่ว่ามีการขอเลื่อนออกไปเรื่อย
ดังนั้นแม้กระทั่งในระหว่างการไต่สวน
อนุญาโตตุลาการยังมีข้อยกเว้นให้สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
และยิ่งตอนนี้กระบวนการอนุญาโตตุลาการได้จบไปแล้วค่ะ
พลเอกประยุทธ์จะต้องตอบทุกคำถามไม่สามารถมาบ่ายเบี่ยงหลีกเลี่ยง
โดยอ้างว่าเป็นความลับได้อีกต่อไป

ประเทศที่มีอารยะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
เวลามีคดีพิพาทระหว่างรัฐกับนักลงทุน

จะมีการเปิดเผยข้อมูลเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่าที่จำเป็น
เพื่อความโปร่งใสบางประเทศ
ถึงกับมีการถ่ายทอดสดกระบวนการไต่สวน
ในชั้นอนุญาโตตุลาการให้สาธารณชนสามารถติดตามได้ด้วยซ้ำ
อย่าลืมว่าคนที่ใช้มาตรา สี่สิบ
คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคณะรัฐประหาร
แต่ฟ้องประเทศไทยนั่นหมายถึงฟ้องคนไทยทุกคน
สมาชิกสภาพผู้แทนรัษฎรทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่
รวมถึงท่านประธานทุกคนตกเป็นจำเลยร่วมกันค่ะ
ทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
แล้วทำไมเจ้าของภาษีเจ้าของงบประมาณแผ่นดิน

จะรู้ไม่ได้ค่ะว่าเขาฟ้องตัวเองเรื่องอะไร

ซึ่งเป็นกฎที่คณะอนุญาโตตุลาการใช้ในการตัดสินคดี
คาดว่าผลจากการตัดสินสามารถออกได้เป็นสามแนวทางก็คือ
แนวทางที่หนึ่งค่ะยุติกระบวนการอนุญาโตตุลาการ
ตามที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายร้องขอ
พูดง่ายก็คือทั้งสองฝ่ายประนีประนอมยอมความกัน
จนนำไปสู่การถอนฟ้อง

จะไม่มีคำชี้ขาดออกมาว่าฝ่ายใดถูกหรือผิด
แต่จะนำข้อตกลงปรณีประนอมยอมความนั้นมาบันทึกไว้
หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามก็จะสามารถนำไปใช้บังคับคดีได้
แนวทางที่สองก็คือออกคำชี้ขาดแค่ข้อพิพาทในบางส่วนบางประเด็น
แล้วเก็บข้อพิพาทที่เหลือไว้ชี้ขาดในภายหลัง
ซึ่งหากออกมาในลักษณะนี้จะกลายเป็นว่าข้อพิพาทที่เหลือก็จะเป็นภาระของรัฐบาลต่อไป
และแนวทางที่สามก็คือออกคำชี้ขาดข้อพิพาททั้งหมดตัดสินเด็ดขาดว่าใครถูกใครผิด
คำถามที่ที่ฉันได้เคยถามเมื่อคราวอภิปรายไม่ไว้วางใจปี สองพันห้าร้อย
แต่พลเอกประยุทธ์ยังไม่เคยตอบ
จะขอยกเลิกกระบวนการอนุญาโตตุลาการและจะเดินหน้าเจรจากัน
หรือจะเลือกที่จะไม่เจรจาแต่จะสู้คดีกันจนถึงที่สุด
ท่านประธานที่เคารพค่ะถ้าสมมุติประเทศไทยเลือกที่จะสู้คดีจนถึงที่สุด
ซึ่งดิฉันให้เคยให้ข้อมูลไว้เมื่อตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงต้นปี สองพันห้าร้อย
ว่า ไทยมีโอกาสแพ้คดีสูงมากค่ะและไม่ว่าอย่างไรก็ต้องจ่ายสิ่งที่เขาเรียกว่าค่าโง่
ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบเงินทองคำหรือเป็นในรูปแบบทรัพยากรประเทศ
ที่ต้องแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
หากการเจรจากับประเทศไทยไม่สามารถสรุปผลสำเร็จได้
ซึ่งข้อมูลนี้ตรงกันกับที่ที่ฉันได้เคยอภิปรายไว้
ถ้ามีคำชี้ขาดออกมาว่าไทยแพ้คดี
คำถามที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศอยากทราบคำตอบที่สุดก็คือว่า
คนที่ต้องรับผิดชอบคือ ประยุทธ์หรือประเทศค่ะ
จะรับผิดชอบเองนั้นจะควักเงินในกระเป๋าตัวเองจ่าย
หรือจะเอางบประมาณแผ่นดินของไทยไปจ่าย
เพราะแค่ค่าทนายต่อสู้คดีเจ็ดร้อยกว่าล้านบาท
ก็ใช้งบประมาณแผ่นดินไปสู้คดีค่ะ
ช่วยตอบชัดให้สภาแห่งนี้ได้ทราบหน่อยค่ะ
ประชาชนทั้งประเทศเห็นพฤติกรรมที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์แล้วไม่สบายใจ
ท่านประธานที่เคารพค่ะประเด็นที่สี่ค่ะ
ดิฉันขอให้พลเอกประยุทธ์ชี้แจงชี้แจงต่อสภาแห่งนี้อย่างตรงไปตรงมาว่า
การให้สิทธิ์สำรวจแร่เกือบสี่แสนไร่
การให้สิทธิ์ต่อประธานบัตรสี่แปลง
เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาปรณีประนอมยอมความหรือไม่
ถ้าตอบว่าทั้งหมดที่ให้ไปนี้ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการประนีประนอมยอมความ
แล้วทำไมการฟ้องร้องกันยังไม่ยุติยังไม่ได้มีการชี้ขาดว่าใครถูกใครผิด
คดียังไม่ถึงที่สุดค่ะรัฐบาลไทยก็ดันไปเปิดเหมืองให้เขาทำต่อแล้ว
เพิ่มอีกเกือบสี่แสนไร่ และคาดว่าที่รออนุญาตอยู่อีกประมาณเกือบหกแสนไร่ก็คงจะอนุมัติเพิ่มเติมอีกแน่นอน มันเป็นไปได้อย่างไรคะที่คดีพิพาทในเหมืองเดิมที่มีพื้นที่เพียง
กว่าไร่ยังไม่ยุติตอนนี้นอกจากจะได้สิทธิ์พื้นที่เดิมคืนค่ะ
ยังได้สิทธิ์ใหม่เพิ่มเติมเท่ากับว่าต้องใช้สมบัติชาติเฉียดหนึ่งล้านไร่
เพื่อสังเวยค่าโง่ของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ สั่งปิดเหมืองทองอัครา
มันเป็นไปได้อย่างไรคะพลเอกประยุทธ์ช่วยตอบคำถามนี้ให้ชัดๆหน่อยค่ะ
ถ้ายังยืนยันว่าการให้รายการข้างต้นเป็นการให้ตามกฎหมายปกติ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเจรจาปรณีประนอมยอมความ
คำถามต่อมาก็คือแล้วที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์รวมถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องออกมาให้ข่าวว่า
สรุปแล้วไทยให้อะไรเขาคะเขาถึงจะยอมประนีประนอมยอมความด้วย
มันไม่มีในโลกค่ะที่โจทก์จะยอมประนีประนอมยอมความแล้วก็ถอนฟ้องฟรีๆโดยที่ไม่ได้ประโยชน์ที่คุ้มค่ากลับไปเลย
ชะลอคำชี้ขาดไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า
ได้เจรจากับรัฐบาลไทยเพื่อพิจารณาข้อตกลงซึ่งจะต้องทำตามขั้นตอนมีทั้งหมด สิบเอ็ด รายการ
ชัดเจนนะคะว่ามีการเจรจาประนีประนอมยอมความกัน แล้วก็ยังระบุรายการที่เจรจามาอีก สิบเอ็ด รายการค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นค่ะ การให้ใบอนุญาตและคำขอใบอนุญาตที่จำเป็นในการดำเนินการเหมืองทองคำชาตรี
การต่ออายุการอนุมัติคำขอใบอนุญาตการสำรวจที่สำคัญ
การพัฒนาโรงงานผลิตทองคำในท้องถิ่นของไทยที่ได้รับการรับรองระดับสากล
การแก้ไขปัญหาทางกฎหมายในท้องถิ่นที่ค้างอยู่ทั้งหมด
กำลังเจรจาต่อรองอยู่กับประเทศไทยค่ะ
ท่านสินเอ่อท่าน ท่านผู้อภิปราย

มีท่านสสจะประท้วง

ผมสำริดแทนทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ผมขออนุญาต ประท้วงท่านสมาชิกผู้อภิปราย
ตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับ

ข้อข้อบังคับข้อหกสิบเก้าประเด็นไหนครับ

ห้ามไม่ให้นำเอกสารใด มาอ่าน
ให้ที่ประชุมฟังโดยไม่จำเป็นครับ

ผมวินิจฉัยได้แล้วนะครับ

คือประเด็นที่เอกสารนำเอกสารมาอ่านเนี่ย
ผมเป็นคนอนุญาตเองนะครับ
ฉะนั้นเอกสารที่คุณจิราพรได้นำมาแสดงในที่ประชุม
ผ่านการกลั่นกรองของเจ้าหน้าที่และผ่านความเห็นชอบของ รองประธานแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ
ส่วนเนื้อหาจะจริงไม่จริงยังไง
ก็ต้องไปพิสูจน์กันในโอกาสต่อไปนะครับ
ไม่สภาแห่งนี้ไม่อาจจะพิสูจน์ได้นะครับ

เชิญ ท่านประธานที่เคารพค่ะ
เอกสารที่ที่ฉันได้แสดงต่อสภา

ที่ที่ฉันเพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ชัดเจนว่าที่ผ่านมาค่ะ
เป็นข้อต่อรองในการเจรจาปรณีประนอมยอมความค่ะ
ซึ่งยังคงเป็นข้อมูลที่ตรงกันกับที่ที่ฉันได้เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจ

เหมืองให้กับต่างชาติ
แต่ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชน
หลงมัวเมาอยู่ในอำนาจจนบ้านเมืองจะพังไปข้างหน้า
สรุปปิดเหมืองไปแล้วประเทศเสียหายไปแล้ว
ก็ต้องมาคืนสิทธิ์ให้เขาอยู่ดี
จากการประนีประนอมยอมความครั้งนี้
มันอาจมหาศาลมากกว่าเม็ดเงินและทองคำ
ที่ต้องชดใช้ในกรณีที่แพ้คดีเสียอีก
นอกจากนี้ค่ะถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดจะพบว่า
การให้อาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่จำนวนเกือบสี่แสนไร่
และการให้ประธานบัตรทำเหมืองนั้นเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายฉบับ
โดยเฉพาะพระราชบัญญัติเหมืองแร่ปี สองพันห้า
ซึ่งดิฉันอยากให้ท่านประธานค่ะได้ดูบทบัญญัติมาตราที่สิบเจ็ดวรรคสี่ค่ะ
วางหลักไว้ว่าพื้นที่ที่จะกำหนดให้เป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมือง
ไม่ใช่พื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าตามกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
เขตพื้นที่ที่มีกฎหมายห้ามการเข้าใช้ประโยชน์โดยเด็ดขาด
พื้นที่เขตปลอดภัยและความมั่นคงแห่งชาติ
หรือพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึม
ฉบับนี้ค่ะกำหนดให้ต้องทำแผนแม่บทการบริหารจัดการแร่
และกำหนดเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมือง
กฎหมายข้อนี้กำลังบอกว่าหลังมีพรบเหมืองแร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับนี้
จะต้องมีการกำหนดเขตเหมืองแร่ค่ะ
โดยต้องเอาพื้นที่ในประเทศไทยทั้งหมดมากาง
เพื่อกำหนดว่าพื้นที่ใดเป็นเขตที่ทำเหมืองแร่ได้บ้าง
แต่ปรากฏว่าผ่านมาเกือบห้าปีค่ะตั้งแต่พระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลใช้บังคับจนถึงตอนนี้
ประเทศไทยยังไม่ได้มีการประกาศเขตเหมืองแร่ค่ะ
แต่ตอนนี้มีการเปิดทางให้สำรวจแร่จำนวนเกือบสี่แสนไร่
และต่ออายุประธานบัตรทำเหมืองให้กับบริษัทอัครา
คำถามคือแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าพื้นที่ที่มีการอนุมัติไปมีอาณาเขตที่ไปทับซ้อนกับเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
พื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึมหรือไม่
ท่านประธานที่เคารพค่ะที่สำคัญค่ะ
ได้ทำเรื่องขอประทานบัตรทำเหมืองและขออาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ค้างไว้
เป็นพื้นที่ที่มีแหล่งทองคำชื่อแหล่งสุวรรณและแหล่งโชคดีค่ะ
ทั้งสองแหล่งนี้ค่ะมีพื้นที่รวมกันกว่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่
ห่างจากแหล่งชาตรีไปทางเหนือประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร
คาดว่าอยู่ในเขตอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
และปรากฏว่าแหล่งทองคำทั้งสองแห่งนี้ค่ะ
มีพื้นที่ทับซ้อนกันกับเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
และป่าสงวนแห่งชาติป่ารุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้ายค่ะ
คำถามก็คือว่ากฎหมายบอกว่าไม่ให้ทำเหมืองแร่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ใช้สำรวจแร่ทองคำทำเหมืองแร่ทองคำหรือไม่
ท่านประธานที่เคารพค่ะที่ผ่านมามีความพยายามในการดึงเวลาค่ะ
ถ้ารอบนี้ยอมยกพื้นที่อุทยานแห่งชาติกับป่าสงวนให้อีก
พลเอกประยุทธ์จะเป็นคนที่ทำให้คำว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองเป็นรูปธรรมขึ้นมาทันทีค่ะ
ได้สำรวจทองบ้างได้ประธานบัตรทำเหมืองทองบ้างได้ขุดทองบ้าง
แต่สำหรับประเทศไทยมีแต่เสียกับเสียค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะรายการข้อตกลงที่มีการนำมาเจรจาประนีประนอมยอมความกันนั้น
อยู่เหนือนอกข้อพิพาทค่ะ ซึ่งการประนีประนอมยอมความเป็นเรื่องปกติที่ เกิดขึ้นได้
แต่การเจรจาปรณีประนอมยอมความในประเด็นที่ไม่อยู่ในข้อพิพาทเป็นเรื่องผิดปกติค่ะ
จุดศูนย์กลางของปัญหาเป็นเรื่องของการที่พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ออกคำสั่งให้ระงับการทำเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครา
ซึ่งขัดต่อความตกลงเขตเสรีการค้าไทยออสเตรเลียหรือทาฟต้ามาตรา เก้าร้อย
ดังนั้นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นค่ะจึงเป็นเรื่องของการใช้มาตรา สี่สิบ
เขาก็จึงได้ฟ้องร้องซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อตกลงทั้งสิบเอ็ดรายการ
ท่านประธานที่เคารพค่ะซึ่งถ้าดูในพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพศสองพัน
มาตราที่สามวงเล็บสี่ค่ะระบุว่า ถ้าพิสูจน์ได้ว่า
อนุญาโตตุลาการออกคำชี้ขาดและมีการตัดสินชี้ขาด
ในประเด็นที่เกินกว่าข้อพิพาทส่วนที่ชี้ขาดเกินมานั้นค่ะ
ไม่สามารถใช้บังคับกับศาลไทยได้
ดังนั้นถ้ามีการนำข้อตกลงทั้งสิบเอ็ดรายการที่มีการเจรจา
ไปใส่ในคำชี้ขาดส่วนสิบเอ็ดรายการนั้นจะกลายเป็นโมคะ
หรือถูกยกเลิกทันทีซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ
จนนำไปสู่การถอนฟ้องและอนุญาโตตุลาการไม่ได้มีคำชี้ขาดออกมา
มีเพียงบันทึกข้อตกลงปรณีประนอมยอมความของทั้งสองของทั้งสองฝ่ายไว้
โดยที่ไม่ได้มีความเห็นของอนุญาโตตุลาการประกอบ
คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ
รายการต่างที่มีการเจรจาแลกเปลี่ยนกันนั้น
ทุกรายการที่เป็นข้อตกลงในการเจรจาปรณีประนอมยอมความ
ทำตามกระบวนการกฎหมายไทยหรือไม่
แก่ใจว่า ทำการดำเนินการไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
การกระทำนี้ค่ะจะเข้าข่ายเป็นการสมคบคิดในการช่อฉน
ร่วมกันทำผิดต่อกฎหมายอีกประเทศหนึ่ง
ขัดต่ออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต
ซึ่งออสเตรเลียและประเทศไทยเป็นภาคีอยู่
และเรื่องนี้ท่านจะต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นและถึงที่สุด
และถ้าสมมุติสุดท้ายมีการถอนฟ้องจริงค่ะ
อนุญาโตตุลาการไม่ได้ออกคำชี้ขาดออกมา
กรณีที่พลเอกประยุทธ์ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองคารา
เขาขอเขารอคำชี้ขาดอยู่ค่ะ
ผู้ถือหุ้นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่จะเข้าไปร้องสอดได้อีกนะคะ
สุดท้ายคดีนี้ที่พลเอกประยุทธ์คิดว่าจะสามารถประนีประนอมยอมความจนถอนฟ้องได้นั้น

การพยายามเจรจาปรณีประนอมยอมความโดยเอาแผ่นดิน
เอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติชาติไปประเคนให้กับบริษัทเอกชนต่างชาติ
เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเสียเป็นตัวเงินเป็นทองคำ
เพื่อชดใช้ความผิดแทนพลเอกประยุทธ์

ที่มีการเจรจาปรณีประนอมยอมความเพื่อนำไปสู่การถอนฟ้อง
เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่อยากให้มีการตัดสินมาตรา สี่สิบสี่

เพราะถ้าคณะอนุญาโตตุลาการพิเศษค่ะ

เขาจะต้องตัดสินประเด็นข้อพิพาท

การใช้มาตราสี่สิบสี่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หัวหน้าคอสชในขณะนั้น
ว่าขัดต่อความตกลงทาฟต้าหรือไม่

จะต้องชี้สถานะทางกฎหมายของมาตรา สี่สิบสี่
ซึ่งคงไม่มีอภินิหารทางกฎหมายใดในโลกนี้
ที่จะทำให้การใช้มาตรา สี่สิบ
เป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบทำในเวทีสากลโลก

เป็นกฎหมายที่กำหนดโทษทางอาญา
ที่ไม่ผ่านรัฐสภา
แต่ออกโดยคณะรัฐประหาร
ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน

เขาจะกล้ารับรองความมหัศจรรย์
ของกฎหมายเถื่อนนี้หรือคะ

ชี้สถานะของมาตรา สี่สิบสี่
ว่าไม่มีสถานะเป็นกฎหมาย
มันจะกลายเป็นซึนามิที่สะเทือนไปถึงผู้ที่ออก
และร่วมออกมาตรา สี่สิบสี่ ทั้งหมด

และคณะรัฐประหาร

ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศหลายท่านค่ะ

พฤติการของพลเอกประยุทธ์
และคณะรัฐประหารที่ได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่

หรือกลุ่มองค์กรอาชญากรรมค่ะ
ของอนุสัญญาสหประชาชาติ
เพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ
ที่จัดตั้งในลักษณะองค์กร
ดังนั้นค่ะการใช้มาตรา สี่สิบสี่
อาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ถูกตีความเป็นองค์กรอาชญากรรม
ต้องกลายเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร
ของประเทศไทยคนแรกที่ต้องไปขึ้นสารอาญา

พลเอกประยุทธ์ถึงพยายามเจรจาให้เขาถอนฟ้อง
เพราะว่าถ้าถูกตัดสินว่าการใช้มาตราสี่

สะเทือนพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐประหารทั้งหมด

การที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจใช้มาตรา สี่สิบสี่
ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมหันไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ
และยังพยายามจะเจรจาเอาทรัพย์สิน
เอาประเทศไปประกันตัวเองออกจากคดี
ที่ไม่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายอีก
มันจะกลายเป็นความผิดพลาดร้ายแรงซ้ำสองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และจะสร้างปัญหาสร้างภาระให้กับประเทศนี้

ดังนั้นที่ฉันเรียนว่าประเทศไทยต้องเผชิญกับชะตากรรมแบบนี้
เพราะมีการทำรัฐประหารมีการใช้มาตรา สี่สิบสี่
และที่สำคัญเพราะมีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
หากวันนี้ค่ะ เราไม่สามารถแสวงหาความจริงจากปากของพลเอกประยุทธ์ได้
ก็ขอให้ทุกคำถามที่ดิฉันได้ถามไปวันนี้
ได้ประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ

พักเพื่อไทยจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ค่ะ
เราจะแสวงหาข้อเท็จจริงจากทุกช่องทาง

เราจะนำความจริงนำข้อมูลมาตีแผลให้กับพี่น้องประชาชน
ได้รับทราบถึงเบื้องหลังของคดีนี้
ถ้าพบว่าการเจรจาปรณีประนอมยอมความ
และข้อตกลงต่างที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้มีพฤติกรรมที่ไม่สุจริต
ข้อแนะนำเดียวของดิฉันที่อยากจะฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ก็คือ
ขอให้ท่านเตรียมทีมทนายความทั้งในประเทศและต่างประเทศไว้ให้ดีค่ะ